มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการใช้งานโทรศัพท์นะครับ
แต่ว่าบางคนไม่รู้สิทธิ์อย่างถูกต้อง
กสทชจึงเริ่มประกาศสิทธิ์อย่างเป็นทางการ
ในวันนี้เป็นวันแรก
พร้อมกับลงพื้นที่ศูนย์บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
เพื่อตอกย้ำให้ประชาชนได้รับทราบสิทธิ์ของตัวเอง
ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือแบบรายเดือน
มีสิทธิยกเลิกสัญญาเวลาใดก็ได้
แต่ต้องมีหนังสือแจ้งผู้ให้บริการทราบล่วงหน้า

และต้องชำระค่าบริการจนถึงวันที่เลิกสัญญา นอกจากนี้หากค้างชำระค่าบ
เดือนติดต่อกันอาจจะถูกระงับหรือยกเลิกบริการได้
เป็นหนึ่งในคำประกาศสิทธิผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
ประกาศใช้ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันแรก
เพื่อให้ผู้ใช้บริการทราบสิทธิที่ถูกต้องของตัวเอง
โดยรองเลขาธิการกสทช ลงพื้นที่เผยแพร่สิทธิของผู้ใช้
ที่ศูนย์บริการลูกค้าของผู้ให้บริการทั้ง ห้า ค่าย
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและเห็นความสำคัญของสิทธิ
และสร้างความมั่นใจในการใช้บริการ
อย่างเช่นสิทธิ์ในการ โทรไปร้องเรียนฟรี มีอยู่ประกาศหนึ่ง
สิทธิ์ในการ รักษาเลขรักษาเบอร์แล้วย้ายค่ายก็มีอยู่อีกประกาศหนึ่ง
อย่างหลายท่านไม่ทราบว่าถ้าใช้โทรศัพท์รายเดือนแล้วเนี่ยนะครับ
จะเลิกสัญญาทำอย่างไรนะครับ
บินเรียกเก็บเกินกี่เดือนเขาถึงจะมีสิทธิ์ตัดสัญญาณได้
ผมว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่ผู้บริโภคจำเป็นจะต้องรู้
ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือตรวจสอบสิทธิของตัวเองได้
ทั้งทางเว็บไซต์กศธชศูนย์บริการลูกค้าทุกเครือข่าย
หรือกดฟังดอกจัน หนึ่งหกห้า แล้วกดโทรออกฟรี

ยังมีเรื่องการย้ายค่ายเบอร์เดิมที่เสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบเก้า บาทต่อเลขหมาย
ใช้เวลาดำเนินการ สาม วันทำการ และไม่มีเวลาขั้นต่ำในการใช้บริการก่อนย้ายค่าย
อกจากนี้ยังสามารถเลือกรายการส่งเสริมการขาย
หรือเปลี่ยนรายการส่งเสริมการขายที่เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้งานได้ตลอดเวลาด้วย
กสทชยังเตรียมวางระบบ สาม ชั้น ตรวจ แจ้ง ล็อก เพื่อให้ตรวจสอบได้ว่ามีการลักลอบนำบัตรประชาชนของเราไปลงทะเบียนซิมอื่นหรือไม่
โดยจะติดตั้งระบบทุกจุดให้บริการลูกค้าทุกเครือข่ายมือถือกว่าหมื่นแห่งทั่วประเทศ
และจะเริ่มใช้บริการอย่างเป็นทางการประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน